ป่าไม้ไม่ใช่ของใครเป็นของคนไทยทุกคนแหละ
แต่ถ้ามีคนมาบุกรุกก็ต้องว่ากันไปตามข้อกฎหมายแล้วครับ
เรื่องใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีช่วย
แล้วก็พ่อของรัฐมนตรีช่วยนะฮะ
จะมีรายละเอียดอย่างไรติดตามการวิเคราะห์
จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ขอขีดเส้นใต้เรื่องการบุกรุกป่าเขาใหญ่เพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าไม่อยากให้เรื่องมันมันเกิดขึ้นแล้วค่อยเงียบ
ถ้าเรื่องเงียบข่าวเงียบเรื่องเงียบข่าวเงียบ
มันก็มันก็จะไปกันใหญ่
ฉะนั้นก็จะใช้ภาษิตโบราณว่า
เขย่าไว้อย่าให้เขม่ามานอนก้น

คดีหมดอายุความไปแล้วสองคดี
เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการ กระทำความผิด
ซึ่งทั้งคุณสุนทรวิลาวัลย์และคุณกนกวรรณวิลาวัลย์
ก็เจอคดีนี้ด้วยกันทั้งคู่
ปี แต่ปล่อยให้หมดอายุความไปแล้วเมื่อวันที่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ไม่เป็นไร อย่าเข้าใจว่า
คดีอื่นก็หมดอายุความคดีอื่นยังอยู่ ยังจะต้องดำเนินคดีได้อยู่ ซึ่งคุณดำรงพิเดช
หัวหน้า หัวหน้าพรรค รักผืนป่าประเทศไทยให้สัมภาษณ์เมื่อเมื่อ
วันก่อนว่า เป็นหน้าที่ของกระทรวงทรัพย์ ของกรมป่าไม้ ที่จะ
ต้อง ไปสำรวจตรวจสอบแล้วแจ้งความดำเนินคดีอยู่ ส่วนของกระทรวงทรัพย์
หรือกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ย ได้คำอธิบายจากคุณรัชดาสุริยกุลณอยุธยา
ท่านบอกอย่างนี้ ท่านบอกว่ารัฐมนตรีวราวุฒิ กับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงเนี่ย
ได้สั่งการให้กรมอุทยาน ตรวจสอบพื้นที่บุกรุก
เขตป่ารักษาพันธุ์ป่าและเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ทั่วประเทศ
รวมทั้งคดีที่เกี่ยวการบุกรุกการถือครองที่ดินโดยมิชอบ
ทั้งหมดเนี่ย ให้เสร็จสิ้นภายในเจ็ดวัน
ให้เสร็จสิ้นภายในเจ็ดวันเพื่อติดตามความคืบหน้าและดำเนินคดีทั้งหมด
นั่นคือการตรวจสอบพื้นที่นะ ทีนี้ส่วนของการบุกรุกเนี่ย
อธิบดีบอกว่า ท่านปลัดได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพื้นที่
และติดตามที่กรมอุทยาน ที่เคยแจ้งความดำเนินคดีไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด
มกราปีหกสาม คดีการบุกรุกถือครองที่ดินโดยมิชอบ
และการบุกรุกเป็นคดีอาญาที่ไม่มีอายุความดังนั้น
กรมอุทยานจะเร่งดำเนินคดีรวมทั้งจะทำหนังสือถึงกรมที่ดิน
ให้เพิกถอนโฉนดต่อไป นี่คือขั้นตอน ทีนี้เจาะมาที่
การบุกรุกเขาใหญ่ของคุณสุนทร วิลาวัลย์และคุณกนกวรรณ
ที่ปปชชี้มูลการออกโฉนดโดยมิชอบเนี่ย
ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ ไปติดตามเรื่องการดำเนินการว่าจะทำยังไงต่อ
แล้วให้รายงานเข้ามาในเจ็ดวันเหมือนกัน นอกจากนั้นอธิบดีบอกว่าได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทั้งหมด
ไม่เฉพาะที่เขาใหญ่แต่เป็นพื้นที่ป่ามรดกโลกเขาใหญ่
ดงพญาเย็นทั้งอุทยานเขาใหญ่ทับลาน
ปางศรีดาตาพระยาและเขตรักษาป่าดงใหญ่
ส่วนการบุกรุกออกโฉนดนอกเขตอุทยานหรือในพื้นที่
รอยต่อป่าให้ติดตามดำเนินคดีกับทุกคน
นี่ อันนี้ก็ยังมีความหวังว่าจากนี้ไปจะได้เอาจริงเอาจังมากขึ้น
ทีนี้ ขอย้อนไปดูเถอะ ข้อมูลการถือครองที่ดินของคุณสุนทร วิลาวัลย์กับคุณกนกวรรณ
วิลาวันพ่อลูกคู่นี้ ใครที่อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อเช้าจะอ่านคอลัมน์
ถ้าอ่านคอลัมน์ของแม่ลูกจันทร์ เขาออกมาแจกแจงเลยว่า
คุณสุนทรวิลาวัลย์นายกอบจประจีนเนี่ย ครอบครองโฉนดที่ดินอยู่สองร้อยยี่สิบห้าแปลง
เนื้อที่รวมกันแล้วมากกว่า สี่พันสามร้อย ไร่
ลูกสาวที่เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาคือคุณกนกวรรณวิลาวัลย์
ครอบครองที่ดิน สองร้อยเก้าสิบห้า แปลง รวมเนื้อที่กว่า ห้าพัน ไร่
รวมแล้วสองคนพ่อลูกนี้
ครอบครองที่ดินกว่า เก้าพันสามร้อย ไร่มีโฉนดรวมกันห้าร้อยยี่สิบแปลง

คนไทยทั่วไปที่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง
ไม่มีที่ทำกิน แม้แต่ตารางวาเดียวเนี่ย
ฟังข่าวนี้แล้วก็มองตาปริบๆทำตาปริบๆ

คนที่เคยฟังนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
แถลงนโยบายในสภาเมื่อเดือนกรกฎาคมหกสอง
ท่านแถลงว่ารัฐบาลจะมุ่งมั่นในการปกปักรักษา
ผืนป่ามรดกล้ำค่าของรัฐบาล
รัฐบาลจะปกป้องรักษาทรัพยากรป่าไม้ของประเทศ
และหยุดยั้งกระบวนการอิทธิพลบุกรุกทำลายป่าไม้สมบัติของชาติ อย่างเข้มแข็งจริงจัง
ท่านนายกบอกว่าจะเร่งเพิ่มพื้นที่ป่าให้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศ
บอกว่ารัฐบาลจะเพิ่มพื้นที่อุทยานแห่งชาติจาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้สำเร็จได้โดยเร็ว
นี่ นี่คำแถลงของนายกรัฐมนตรีที่แถลงนโยบายต่อสภา ต่อสภาผู้แทนราษฎร
ต่อตัวแทนของประชาชน ฟังดูแล้วดีเลยครับ
จะเพิ่มพื้นที่ป่าจะรักษาพื้นที่ป่าไม่ให้ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
แล้วพอมาเจอข่าวแบบนี้ แหงคอตั้งบ่าถามว่ารัฐบาลรู้ร้อนรู้หนาวกับคดีนี้

การที่ตำรวจ พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีปล่อยให้คดีหมดอายุความ
ทั้งทั้งที่คดีมีอายุความตั้งยี่สิบปีเนี่ย
หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ายังไง
ถ้ารัฐบาลเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ถ้ารัฐบาลรู้ร้อนรู้หนาว รัฐบาลอยู่เฉยไม่ได้ครับ
รัฐบาลอยู่เฉยไม่ได้นายกเนี่ย มีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่ง
กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แปลว่าเป็นเจ้านายของตำรวจเป็นผู้บังคับ บัญชาของตำรวจด้วย
แล้วจะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยได้ยังไง
มันจะต้องมีการทบทวนสอบถามตรวจสอบ
ใครบ้างที่เกี่ยวข้อง กับการปล่อยให้คดีหมดอายุความ
การปล่อยให้คดีหมดอายุความเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง
ที่จะช่วยเหลือผู้ถูกดำเนินคดี
ชาวบ้านทั่วๆไปไม่มีทางหรอกครับ ที่คดีจะขาดอายุความเป็นไปไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็เป็นคดี คนมีเงิน คนมีอิทธิพล
จำได้ไหมล่ะครับคดีทายาทกระทิงแดงเนี่ย
นั่นก็มีบางคดีที่ปล่อยให้หมดอายุความเฉยเลยครับ
มันแปลว่าอะไร ฉะนั้นนายก ในฐานะที่ กำชับกำกับดูแล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะต้องรู้ร้อนรู้หนาวกับเรื่องนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละ
อยากจะเห็นว่า ท่านจะเอาจริงเอาจังยังไงกับเรื่องนี้
ท้ายรายการเพราะ ถามกันมาเยอะเลยครับว่า
เราฉีดวัคซีนเข็มสามแล้วเนี่ย
จำเป็นไหมจะต้องฉีดเข็มสี่เข็มห้าไปเรื่อย
เพราะข้อมูลจากหมอบางคนจากนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่า
เข็มสามเนี่ยพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องฉีดเข็มสี่
บางคนบอกว่าถ้าฉีดมากเกินไปมันจะเกิดปัญหากับร่างกายด้วยซ้ำไป
อ้าวแล้วแล้ว คำตอบที่ถูกต้องมันจะเป็นยังไง
ขอเอาคำตอบที่คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
คำตอบของท่านท่านบอกว่า
ท่านได้ประชุมคณะกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค เมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมา
ที่ประชุม มีคำแนะนำ

วิดโดยย้ำว่าคนไทยควรฉีดวัคซีนอย่างเข็มกระตุ้นอย่างน้อยสามเข็ม
ให้เป็นไปตามความสมัครใจเพราะข้อมูลเห็นชัดว่า ไม่ว่าฉีดสูตรอะไรก็ตามประมาณ สามถึงสี่ เดือน
ภูมิคุ้มกันจะลดลง ทำให้ความสามารถป้องกันการติดเชื้อลดลง
ดังนั้น หลังเข็มสามแล้วหากจะฉีดเข็มกระตุ้นสามารถฉีดได้ทุกสี่เดือน
อ้าว แปลว่าฉีดเข็มสี่ได้ เข็มกระตุ้นเนี่ยแต่ต้องห่างกันสี่เดือน
แล้วในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นปีละครั้ง ก็อย่างนี้ก็แปลว่าฉีดเข็มสี่ได้
แล้วที่เหลือจากนั้นไปเนี่ยอาจจะปีละครั้ง
ฉะนั้นใครที่ถามมาว่า ควรจะฉีดเข็มสี่ไหม หรือไม่จำเป็น
หยุดอยู่แค่เข็มสามก็พอแล้ว

อธิบดี กรมควบคุมโรค
ถ้าสรุปง่ายๆตามนี้ จบลูที่เข็มสามไม่ต้องฉีดเข็มสี่ก็ได้
หรือใครอยากจะฉีดเข็มสี่ ให้สบายใจก็เชิญ
ไม่ผิด ไม่มีปัญหา
นี่คือคำตอบจากอธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์ครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ